มาดูเรื่องนี้ฮะกล้องหน้ารถถ้าเป็นรถรุ่นใหม่เนี่ยมันมีมาแล้วนะครับ
แต่ถ้าใครใช้รถรุ่นเก่าไปติดเถอะครับ เพราะว่าคุณลิเดียเจอมากับตัวลิเดียสลันรัตน์นี่แหละครับ
นักแสดงชื่อดังนะครับโพสต์คลิปเตือนภัยนะฮะว่ารถทุกคันเนี่ยควรจะติด
เพราะว่ารถของคุณพ่อคุณแม่เธอเนี่ยนะถูกรถอีกคันหนึ่งนะอยู่ดีไหลมาชนไหลมาชนชนตึ้งก็ให้
แล้วลงมาเอาเรื่องบอกว่ารถเขาเสียหายนะครับไปดูคลิปกันก่อนฮะ
ก็อย่างนี้เดี๋ยวลองสอบ
นี่แหละครับทำไมคุณลิเดียถึงแนะนำ

คุณแม่ลูกสองอย่างลิเดียสลันรัฐปรี๊ดแตก
นะฮะหลังจากพ่อกับแม่เนี่ยจอดรถติดไฟแดงอยู่
กลับถูกรถเก๋งไหลมาชน
แต่หนุ่มคู่กรณีเนี่ยกลับลงมาโวยวายให้รับผิดชอบ
อ้างว่าพ่อของคุณลิเดียเป็นฝ่ายขับรถไปชนเขา
ระบุข้อความว่าเตือนภัยไม่คิดว่า
อากงกับยายคือเรียกตามลูกนะครับ
หมายถึงพ่อกับแม่เธอเนี่ยจะมาเจอกับคนแบบนี้
ขับไปจอดรถติดไฟแดงแล้วจู่
รถคู่กรณีก็ไหลมาชน
จากนั้นชายเจ้าของรถเนี่ยก็ลงมาบอกว่า
รถเขาเสียหายรถเขาเป็นรอย
ต้องการให้เรารับผิดชอบคมคู่พ่อแม่อยู่พักใหญ่
เพราะดีที่พี่คนขับรถเมย์เห็นนะฮะเห็นเหตุการณ์

พอพ่อกับแม่จะเรียกประกันไอ้หมอนั่นก็ไม่ให้เรียก
พอบอกไปโรงพักกันถ้างั้นก็ไม่สนใจนะครับไม่ไป
พอบอกว่าอย่างนั้นเดี๋ยวดูกล้องหน้ารถกัน
ฝั่งคู่กรณีขึ้นรถไปเลยครับคราวนี้ เออ
คุณลิเดียยังโพสต์อีกว่าดีนะมีกล้องติดรถ
ติดหน้ารถนั่นแหละไม่ให้เงินไป
ขอบคุณพี่คนขับรถเมย์ที่จอดมาเป็นพยานให้คุณตาคุณยาย
นะครับและพูดทิ้งท้ายไว้ว่าทุกคนควรมีกล้องติดรถนะฮะติดหน้ารถ
หลังจากคลิปดังกล่าวเนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปครับ
ดารานักแสดงดังเข้ามาเม้นต์กันเพียบเลย
คุณพลอยเชอร์มานก็มาบอกว่า
เห็นคลิปแล้วปรี๊ดแตกนะฮะเข้ามาเม้นดุเดือดเลย
แล้วก็มีการโพสต์ไอ้รูปการ์ตูนรูปกล้วยด้วยนะฮะหลายคนคงเข้าใจว่าหมายถึงอะไร
ระบุข้อความบอกว่านี่คงไปหลอกคนอื่นมาเยอะแยะแน่